ไปดูคลิปสะเทือนใจนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณตาเนี่ยอายุ
ปีแล้วคือท่านขี่มอเตอร์ไซค์คือพอออกจากซอยปั๊บ
จะข้ามถนนใหญ่แล้วไปเข้าซอยอีกฝั่งหนึ่งใช่ครับรถมา

นี่ครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ
เตอร์ไซค์ท่านอยู่ตรงนี้แล้วแล้วท่านจะข้ามไปอีกฝั่งนึง

ขออภัยนะครับภาพอาจจะมีความรุนแรงด้วยนะครับ
ที่หน้าวัดเวรุวนารามคนขี่จักรยานยนต์คือนายฉลองพุกพญา

คือถนนแบบนี้อันตรายจริงอันตรายที่สุดโดยเฉพาะต่างจังหวัด
ประเภทซอยตรงซอยนะพี่ต้น
เขาจะไปตรงนั้นนะฮะเขาไม่มีอ้อมอยู่แล้ว
แล้วมีถนนตัดถนนใหญ่ตัดอยู่ตัดกลางอย่างเงี้ยนะครับฮะ
คนขับรถเก๋งเองก็ตกใจจอดลงมาดูแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่า คุณตาท่านข้อเท้าซ้ายขาดครับเสียเลือดมาก เป็นไงฮะ
กู้ภัยพยายามแล้วที่จะปั๊มหัวใจและรีบนำส่งโรงพยาบาลบางเลน
แต่ท่านเสียชีวิตครับ โอ้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องใครจะผิดใครจะถูกนะครับ
ตำรวจสภบังเลนอยู่ระหว่างสอบสวนคู่กรณี
และรวบรวมหลักฐานให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องแบบนี้ต้องเข้าใจนะคนขับรถไม่มีใครอยากจะชนใคร

ต้องไปว่ากันในเรื่องของในชั้นศาล ครับ